ควันหลงวันลอยกระทงโอ้โหเบื่อระเบิด

เดี๋ยวจะได้ไม่เกิดขึ้นในรอยกระทงหรือเทศกาลอื่น

นี่แหละคอนเสิร์ตเหรอเล่นไปก่อน

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชุลมุนวุ่นวายไม่สนใจใครเลย
ขนาดมีเจ้าหน้าที่พยายามเข้ามาห้ามก็แทบจะเอาไม่อยู่
คลิปนี้เฟซบุ๊คข่าวด่วนคลิปเด็ดเฟซบุ๊คสองเอามาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่า
ดุจริงวันพระจันทร์สีเลือดที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดร

จันทลุปะปุทลาคาสาธุดาวินซี่
คือเขียนแบบแบบหยอกแหละ

ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เกี่ยวกับพระจันทร์สีเลือดหรอก
จัดงานทุกครั้งมีเรื่องทุกครั้งไม่มีครั้งไหนไม่มีเรื่อง
ขณะที่บางส่วนก็เข้ามาต่อว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นเสียงเดียวกันว่า
พวกหนูน่าจะเกิดทันยุคที่สอหอมาคุมงานนะ
น้องจะรู้น้ำหนักคอมแบต

คือรองเท้าของทหารที่เขาใส่กันแล้วครับ

มันจะหนักหัวแข็ง

นั่นนะฮะก็เขาบอกว่าจะอร่อยแค่ไหนจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหน
หรือไม่ก็บอกว่าใกล้จะสิ้นลมหายใจนั่นแหละ
ถึงจะรู้ว่าชีวิตมันมีค่าเยอะ
คือทุกวันผมไม่ได้พูดนะเดี๋ยวคุณโดนอย่าโกรธผมนะ
คือคนเขาคอมเมนต์เขาวิจารณ์กรณีนี้ครับ